มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเกี่ยวกับการเสนอแก้ไขกฎหมายลูก
ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งในปมที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งนะครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าจะทำให้การเลือกตั้งครั้งใหม่
ตามรถแบบของกศจต้องขยับออกไปนั้น
ทำให้ สามสิบหก สนชอาจต้องถอยในการเสนอแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้นะครับ
สาเหตุเป็นเพราะอะไรติดตามจากรายงานครับ
แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเสนอร่างแก้ไขกฎหมายลูก
ที่เกี่ยวกับผู้ตรวจการเลือกตั้งของ สามสิบหก สนช อาจเป็นปมปัญหาทำให้การเลือกตั้งต้องทอดเวลาออกไป
รวมถึงผลการเปิดรับฟังความเห็นผ่านเว็บไซต์ของสภา ปรากฏว่ากว่าร้อยละเก้าสิบไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข
เรื่องนี้มีความเห็นล่าสุดจากนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนช ว่าการแก้ไขครั้งนี้
เพื่อให้เกิดความชัดเจนป้องกันปัญหาในอนาคต
ทั้งการตรวจสอบประวัติความเป็นกลางทางการเมืองของว่าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้ง หกร้อยสิบหก คน
และผลรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ที่พบเสียงโหวตไม่เห็นด้วยสูงผิดปกติ
นอกจากนี้ยังมีคำยืนยันจากเลขานุการวิปสนช.
ว่าไม่มีการประสานจากวิปสนช ให้ทั้ง สามสิบหก คนถอนร่างดังกล่าว
เพราะถือเป็นสิทธิ์ที่ทำได้เพื่อแก้ไขจุดอ่อนของกฎหมาย
แต่ในฐานะวิปสนชได้พยายามหาช่องทาง
ด้วยการประสานกรกตแก้ระเบียบที่มีอยู่
ซึ่งง่ายกว่าและเพื่อไม่ให้เกิดบรรทัศน์
ว่าในอนาคตกฎหมายลูกที่มีความสำคัญ
รองลงมาจากรัฐธรรมนูลสามารถแก้ไขได้ง่าย

เป็นกฎหมายลำดับศักดิ์ชั้นรองจากรัฐมนูล
เพราะฉะนั้นการแก้ง่ายจะเป็นข้ออ่อนในวันหน้า
เช่น เกิดมีนักการเมืองที่ไม่ดีนะครับไปกระทำทุจริต
ก็อยากจะแก้กฎหมายปปช.
ขึ้นมาเพื่อให้ปปชไม่มีอำนาจ
หรือทำให้ ศาลซึ่ง เป็นศาลฎีกาแผนกคดียานักการเมือง
ซึ่งกำลังไต่สวนคดีทุจริตให้ไม่มีอำนาจเนี่ย
วันนั้นก็จะทำให้คดีทุจริตซึ่งฝ่ายการเมือง
อาจจะมีอำนาจในสภาไปแก้ไขให้หลุดไป
กำหนดการตามรถแมพที่พรบสสสว.
จะลงมาในวันกลางเดือนกันยายนเนี่ย
ก็จะไม่ทันกันนะครับก็หมดความกังวลได้

สอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐ
วิธีให้กรกตชุดเก่าและชุดใหม่ทำงานร่วมกันได้
เช่นการคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ที่ควรให้กรกตชุดใหม่มีส่วนร่วม
ในการพิจารณาความเหมาะสมอีกชั้นหนึ่ง
เพราะถือเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกรายชื่อ
ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งทั้งหมด
เมื่อผู้นำขอสชส่งสัญญาณที่ชัดเจน
ไปถึงหนึ่งในแม่น้ำห้าสายเช่นนี้

ร่างแก้ไขกฎหมายลูกที่ถูกเสนอโดย สามสิบหก สนช.

ไม่ว่าจากมติไม่เห็นชอบของวิปสนช.
หรือผู้เสนอขอถอนร่างแก้ไขเอง
เพื่อลบข้อคอรหาต่างกับการปฏิบัติที่ประเมินแล้วว่า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน